มาเริ่มต้นกันที่ข่าวดีกันก่อนดีกว่า
ใครที่เป็นแฟนคลับของวงเสียงอีสาน
นี่แหละค่ะได้คลายความคิดถึงแน่นอน
กับการแสดงของแม่นกน้อยและสายเลือดใหม่
ก่อนหน้านี้ได้ติดตามผ่านโซเชียลผ่านออนไลน์กันไปแล้วนะคะ

เมื่อช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่นะคะแม่นกน้อยออกมาประกาศวางมือเลย
แล้วก็ส่งต่อให้กับคนรุ่นใหม่ให้เข้ามาดูแลบริหารจัดการวงหน่อย
ช่วงนั้นเอาจริงเอฟซีใจหายนะ
คิดว่าจะไม่มีแล้วแหละเสียงอีสานระดับตำนานอย่างน้อย
ตามข่าวก็ยังนึกว่าปิดจริงเลยเหรอเนี่ย
เราก็ตกใจค่ะเพราะว่ากลัวจะไม่ได้เห็น
งานโชว์ระดับตำนานของแม่อีกนั่นเอง
แต่บอกเลยว่าคราวนี้แฟนจ๋าไม่ต้องรอแล้วนะคะ

วงเสียงอีสานกลับมาสร้างความสุขให้แฟนอีกครั้งแล้วนะคะ
มีการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์โควิดด้วยคุณผู้ชม
เป็นการจัดโชว์ในรูปแบบไลฟ์ในกลุ่มปิดค่ะ
ประเดิมมาแล้วแปดเดือนแปดที่ผ่านมานี่เอง
ผลตอบรับคือแฟนเนี่ยซื้อตัวมาชมโชว์สุด อบอุ่น คึกคัก กันเหมือน เดิม ค่ะ คนที่ ดูเรากำลังยิ้มให้เราอยู่เหมือนคน หน้าเว

นำน้อยอุไรพรบอกว่าสมกับการรอคอยจริงค่ะคุณผู้ชม

แม่นกน้อยเนี่ยนะคะน้องแป้งเสียงอีสาน
และหนึ่งในผู้บริหารก็เลยมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับค่ะ
พร้อมกับนำคอมเมนต์จากแฟนมาอ่านกันด้วย

บอกว่าคำติคำชมของเอฟซีทุกคนแม่อ่านหมด

กำลังใจอะไรดีอ่านหมดเลย
เพื่อจะนำความคิดความเห็นของแฟนมาพัฒนาวงเสียงอีสานต่อไป
ส่วนใครพลาดไปวันที่ แปด เดือน แปด ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวไปซื้อตัวรอได้เลยเพราะว่าอะไร

คิวไว้ถูกต้องเก้าเดือนเก้าจัดเต็มกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
เรียกน้ำย่อยฟังเสียงแม่นกน้อยอุไรพร
แม่ทัพของวงเสียงอีสานที่สร้างกันมากว่า ห้าสิบ ปีกันหน่อยค่ะ ให้ได้ดมดมบ่ยอมจากลา น้องนี้ยังจำคำอาย
ใต้ร่มบุพา ทุกถ้อยวาจาที่อายสัญญา ยังจำฝังใจ
โอ้เสียงหวานมากพี่ก๊อฟไม่ต้องพยายามบิ้วลูกคอค่ะ
เท่าเขาแน่นอนแต่ซื้อตัวได้นะเก้าเดือนเก้าเจอกันค่ะ
และนอกจากการทำโชว์ให้กับวงเสียงอีสานคุณผู้ชม
เรื่องของงานเพลงเนี่ยแม่ก็กลับมาลุยต่อด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
นกน้อยแอบแย้มข่าวดีเอาไว้ด้วยนะคะ
บอกว่าเร็วนี้เตรียมจะมีบทเพลงให้กำลังใจพี่น้องศิลปิน
ที่ต้องฝ่าฟันสถานการณ์โควิดด้วยค่ะ
แต่ถ้ารอไม่ไหวเนี่ยไปร้องไปฟังเพลงกันก่อนที่แม่ได้ร้องคอปเวอร์เอาไว้นะ

คู่กับน้องแป้งไปดูได้ในยูทูปค่ะ
นกน้อยปีโอ้ยบอกเลยนกน้อยนะคะ
ไปติดตามกันได้ออฟฟิเชียลของแม่นกน้อยค่ะ
ซึ่งเอาจริงนะนอกจากไปดู เอ็ม วี แล้วเนี่ย
ก็รอ เก้า เดือน เก้า ไปชมโชว์สดๆกันเนาะ ค่ะ